มาดูกันที่หนุ่มเนื้อหอมกันบ้าง

ไม่ใช่พระเอกแต่บอกเลยว่าดังยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ
นี่นะคะขึ้นเขียงศัลยกรรมครบมาเป็นปีแล้ว
งานนี้ตลกสุดเฟี้ยวลุงรงลุงรงโพธาราม
ขอมาเมาส์ความปังแบบขายขำด้วยนะ
ชนิดที่ว่าทำแล้วงานเข้าไม่หยุดเฮ้ยมันฮอตอะลูกเอ้ย
หน้าไม่เปลี่ยน แต่คอเปลี่ยน ไปดึงคอมา เออเออ
ก่อนหน้านี้คอลุงเหี่ยวมากนะ เขาเรียกคอเหี่ยวเลย เออ

พับได้หลายทบมากเดินเดินนี่เหยียบหนังคอล้มอะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นไงสะดุดหนังคอตัวเองไง

ขอหล่อตามหน้าเดิมแล้วกันนะแต่คอเนี่ยมันเหี่ยวอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ชอบคำนี้จัง แต่ที่ยอมรวบรวมความกล้าไปขึ้นเขียงไม่ใช่ว่าเออจะไปเป็นตัวพ่อสายมงสายมูตามคนอื่นเขานะคุณผู้ชม
แค่อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเฉยเพราะว่าแกบอกว่าอยากอยู่วงการนี้อีกนาน
แล้วงานนี้ลุงรงก็บอกเลยว่าคิดถูกแบบสุดเลยนะเชอรี่
เพราะตั้งแต่ที่ลุงไปขึ้นเขียงปรับโงเห้งมาคุณผู้ชม
รับงานแบบไม่พักเลยนี่เป็นไงดิฉันไปเป็นลูกน้องเขาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ร้าน
ตามเสิร์ฟด้วยตามเสิร์ฟต้อยเลยค่าตัวก็ไม่ได้แม่
แล้วแกก็บอกว่าร้านเนี่ยขายดิบขายดีไม่พอตอนนี้ละครก็ปัง
ฟอร์มยักษ์ก็มาทั้งได้เล่นประกบพระเอกดังแล้วก็บินไปถ่ายกันไกลถึงญี่ปุ่นด้วย
เรียกได้ว่านะนับนิ้วคิวงานแล้วปุ๊บ
ลุงรงบอกเลยว่าเนี่ยเยอะที่สุดในชีวิตแล้วปังจริงตอนนี้ก็เลยแบบว้าว

ลุงไม่ใช่เป็นคนสายมู เพราะฉะนั้นแล้วไม่เชื่อเรื่องมู ค่ะ
ไม่เชื่อเรื่องว่าไปไอ้นี่มาแล้วแต่ว่าโงเห้งมันก็ต้องก็ต้องมีบ้าง
เวลาออกทีวีหน้าตาเราเป็นนักแสดงก็ต้องดูดีหน่อย
ไม่ใช่ให้แก่หงำเหงือกอย่างเงี้ยไม่แก่ตามอายุไม่ได้
ลุงอะเป็นตลกที่ยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะครับ ไม่คุยครับ อืม
แต่ก่อนเนี้ยงานสมัยหนุ่มๆงานสู้ตอนนี้ไม่ได้นะ

ต้นพฤศจิกาเนี่ยสิบสี่อีกแล้ว เป็นหนังนะเฉพาะหนังอย่างเดียว

แล้วก็ที่กำลังจะถ่ายอยู่อีกสามเรื่อง ที่กำลังจะถ่ายคือหลวงพี่เนี่ยที่จะถ่ายที่ เกาที่ญี่ปุ่นเนี่ย อ่าแล้วก็หอแต๋วกลับมาถ่ายหอแต๋วต่อเลย โอ้โห อ๋อ กะเป้อารักษ์ อีกเรื่องเป็นหนัง
ใหญ่เล่นเป็นพระก็เลยโกนหัวทิ้งไว้รอก่อนเลย นี่คือกะไม่เหลืองานให้ใครในวงการทำกันแล้วหรือไง
ก็บอกแล้วไงยิ่งแก่ยิ่งงานเยอะไง
ไอเราก็หล่อซะด้วยไอเราก็ดูไม่แก่ซะด้วย
พอโกนหัวปั๊บทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เอาล่ะ เอาล่ะหล่อปังปะล่ะ

และนี่พิสูจน์มาด้วยตาเนื้อแล้วคุณผู้ชม
นั่งสัมภาษณ์ลุงรง คอแกตึงเปี้ย เป็นยังไงเป็นยังไงมีไหมรอย
เป็นไงเป็นไงของพี่แจ๊กรีนเป็นไง อันนี้ไปทำที่เดียวกับลุงลงเหรอ
ยังไม่ได้ไปเลยนะคะแต่ว่า เขาไม่ได้ทำคอเขาไม่ตึงหูเขาตึงอย่างเดียว
อ้าวข่าวลุงลงโดนฉันซะแล้ว แต่ลุงลงใจดีมากแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ
ไปถ่ายทำถึงครัวลุงรงที่ราชบุรีโพธารามเลยค่ะ